กลับมาเบรกนี้ค่ะไปร่วมแสดงความยินดีกับนักร้องสาวอย่างมดนภพัฒน์กันดีกว่านะคะ
แม้ว่างานจะยุ่งสักแค่ไหนแต่เธอก็พยายามพยายามที่จะแบ่งจัดสรรเวลาไปเรียน
ท้ายที่สุดเนี่ยกำลังจะขึ้นแท่นเป็นบัณฑิตเต็มตัวแล้วนะคะ
สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
และกำลังจะเข้ารับพระราชทานปริญญบัติในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ค่ะ
ล่าสุดมดก็ได้มีการโพสต์ภาพเซลฟี่ตัวเองในชุดคุยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นซีแนมค่ะแล้วก็เพื่อนอีกมากมายเลยค่ะ
เข้ามาแสดงความยินดีกับความสำเร็จอีกขั้นของเธอด้วย
โดยทางคุณแม่นะคะคุณแม่ภารดีเปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
บอกเลยว่ารู้สึกดีใจกับความสำเร็จของลูกสาวนะ
หลังจากนี้ค่ะมดเนี่ยจะขอเดินหน้าลุยงานในวงการอย่างเต็มที่
ส่วนเรื่องเรียนต่อปริญญาโทมดเองก็มีการเปลยกับคุณแม่เอาไว้เหมือนกัน
แต่ว่าคุณแม่ก็ได้ให้คำแนะนำไปบอกเลยว่า
ถ้าอยากจะเรียนต่อเนี่ยให้วางแพลนดีโดยเฉพาะเรื่องของการจัดสรรเวลานั่นเองค่ะ
อย่างคุณก็เหมือนกันเรียนปริญญาโทไปด้วยทำงานไปด้วยมันหนักหนาสาหัสขนาดไหน
มันก็หนักในเรื่องของการแบ่งเวลานี่แหละนะแต่ว่าอาจารย์เขาก็บอกว่าให้ลำดับความสำคัญให้เป็นนะ
ให้วางแผนการใช้ชีวิตให้ดีคือทุกอย่างมันต้องบาลานซ์กันหมด

หาเวลาออกกำลังกายด้วยอันนี้ ใครที่จบได้เนี่ยไม่ว่าจะชั้นไหนก็ตามเนี่ยฉันนับถือในความตั้งใจของทุกๆคนนะคะ